มาดูกันต่อกับคู่นี้ค่ะคุณอ้วนรังสิตกับแฟนสาวเกาหลี
อย่างที่ทราบกันนะคะเมื่อเขาแต่งงานไปแล้ว
แล้วก็ตอนแรกเหมือนจะมีข่าวดีแต่ปรากฏว่าน้องหลุดไป
ก็ไม่เป็นไรค่ะหนุ่มอ้วนบอกว่ายังใช้วิธีธรรมชาติอยู่ต่อไป
แล้วก็มีเดสไลน์จนถึงปีหน้า

เพราะว่าฝ่ายหญิงนี่เขาอยู่เกาหลีต้องไปกลับมาตลอดค่ะ

ไปฟังคุณอ้วนรังสิตเปิดใจถึงชีวิตคู่เลยค่ะ
ก็อาจจะมีปัญหาอะไรกันบ้างแต่ว่าเราก็เข้าใจกันได้ครับ
มันก็เรื่องของภาษาด้วยเรื่องของวัฒนธรรมด้วยแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยเหมือนแบบว่า
เราก็เข้าใจกันดีแล้วก็ ราบลื่นดีครับยึดมั่นว่า เราต้องเข้าใจกันเชื่อใจกัน
แล้วก็นึกถึงวันที่เรา เรารักกันใหม่อะไรอย่างนี้ ก็พยายามตรงนั้นทำให้แบบ เราทั้งคู่ไปได้ไปกันได้ด้วยดี
ค่ะนะคะก็แฟนเขาเป็นคนเกาหลีนะคะก็ชอบเรียกกันในเรียก nickname กันชื่อไทย
น้องมะม่วงเพราะหน้าเหมือนมะม่วงแต่แฟนเขาก็ตลกนะจริงเป็นนางแบบบ้านรวยเชียว